ที่นั่นเนี่ยชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศ
เขาแห่ไปขอเลขเด็ดจากรูปปั้นพญานาคนาคี
หลังจากที่มีคนถูกรางวัลมาแล้วจำนวนมาก
แต่ครั้งนี้เนี่ยนักเสี่ยงโชคเขาเจอตุ๊กแก่ในซอกต้นมะเดือ
ก็พากันตีเลขเด็ดใช่คือปกติเนี่ยเขาไปขอเลขเด็ดจากต้นมะเดือยักษ์ถูกไหม
แต่ครั้งนี้เนี่ยไปขอเลขเด็ดจากตุ๊กแกเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันก่อนนะคะ
บรรยากาศบริเวณต้นมะเดือยักษ์ภายในเกาะคำชโนธจังหวัดอุดรธานี
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหมคะคักเช่นเคยค่ะ
งแน่นไปด้วยบรรดานักเสี่ยงโชคเหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา
หลังได้กราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมาแล้ว
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะเดินเข้าไปบริเวณต้นมะเดือยักษ์เพื่อขอเลขเด็ดเอาแป้งไปลูบ

เนื่องจากว่ามีตุ๊กแก่อยู่สองตัวอยู่ในซอกต้นมะเดือ
โดยตุ๊กแก่ตัวนึงเนี่ยหันหัวขึ้น
ส่วนอีกตัวมีขนาดใหญ่หันหัวลง

ใช่แล้วผู้คนที่เขาไปดูกันตรงนั้นนะคะ
ก็ตีกันเป็นเลขเด็ดเลขโดนกันจำนวนมาก
ดานักเสี่ยงโชคก็ตามสเต็ปนะคะ
โอ้โหแต่ประชาชนนี่ยังคงเนืองแน่นอยู่